หนึ่งในนั้นเล่าสถานการณ์ให้ฟังครับ

แล้วก็อยู่ในความดูแลของทหารอิสราเอล
คุณชาคริสเป็นแรงงานไทยอิสราเอลครับ

ตอนนั้นเขากับเพื่อนแรงงานไทยครับ

แล้วก็มีจรวดนะครับ

จากนั้นมีสัญญาณเตือนให้เข้าที่หลบภัย
เขากับเพื่อนแรงงานไทยกว่าร้อยชีวิตครับ
เข้าไปหลบในบังเกอร์นะฮะ
ทันทีจากนั้นครับ
จนถึงวินาทีนี้เหตุการณ์แถวนั้นก็เริ่มสงบลง
คุณชาคริสเนี่ยบอกว่าตรงนี้ถือเป็นจุดปลอดภัยนะครับ
มีทหารอิสราเอลเฝ้าประจำจุดหน้าหมู่บ้าน
ทุกคนปลอดภัยดีไม่มีใครบาดเจ็บ
สามารถติดต่อกับครอบครัวที่ไทยได้ตามปกติ

ใครหมดก็แบ่งปันกันได้อย่างทั่วถึงครับ

เพื่อแสดงความจำนงว่าจะกลับไทยหรือไม่
หลายคนซึ่งส่วนใหญ่คือตัดสินใจกลับ
แต่บางคนที่เพิ่งมาได้ไม่นานครับ
ยังไม่กลับนะขอดูสถานการณ์ก่อน
หรือว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นก็คงต้องกลับท้ายสุด
ฝากถึงทางการไทยเข้ามาดูแลพี่น้องแรงงานไทยในจุดอันตรายนะครับ
ช่วยพวกเขาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
คุณผู้ชมครับลองไปฟังช่วงบางช่วงบางตอนที่เราคัดมาหน่อยนะครับ
ที่คุยกับทางคุณชาคริตนะฮะไปฟังกันครับ
พวกผมก็กำลังจะไปทำงานพอดี ตอนแรกก็เห็นแสงไฟขึ้นลูกหนึ่งก็นึกว่าแสงไฟอะไร
พอทีนี้ก็ยิงขึ้นมาเรื่อยประมาณสิบกว่าลูกครับผม
แล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนให้เข้าที่หลบภัย
กลุ่มพวกผมก็ได้ขับรถเข้ามากลับเข้าที่พักครับผม
มีการยิงมาเรื่อยครับจนถึงกลางคืนกลางคืนก็ยังไม่หยุดครับผม
แต่เช้ามาวันอาทิตย์เมื่อวานก็

อาหารการกินก็มีอยู่ครับผมว่า
ส่วนมากพวกผมก็จะไปซื้อของเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผม
ถ้ามันหมดก็อีกคนก็มีเสบียงเอาไว้อยู่ครับผม
แบบว่าเขตที่หนักครับให้
ให้ทางการรีบเข้าไปช่วยเหลือเขาครับผม หมู่บ้านคุณผู้ชมครับ คุณชาคริตก็มีการพูดคุยกับเรา นะครับ ผ่านทางรายการข่าวเที่ยง นะครับ ค่ะ ใช่ ก็นี่แหละค่ะ คนไทยหลายกลุ่ม
นะคะ กระจายกระจายกันอยู่และส่วนใหญ่ก็ไปใช้แรงงานไปทำเกษตรอยู่ที่นั่น อีกกลุ่มนึงเนี่ยประมาณสิบคนค่ะ นะคะก็หนีตายกันเช่นเดียวกันนาทีที่มีการโจมตีนะคะ อืมใช่ใช่ครับ
แล้วก็หนีไปอยู่ในหลุมหลบภัยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บจากการหนีในครั้งนี้ด้วยค่ะ
คนไทยกลุ่มนี้ที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยนะคะ

ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือโดนสะเก็ดระเบิดนะคะ
หนกแก้มเลือดก็ไหลอาบเลยค่ะ
คุณหนุ่ยหรือคุณนัทธพงศ์ดวงจันทร์เป็นชาวอุดรธานี
ไปทำการเกษตรไปปลูกผักไปเก็บผักอยู่ที่นั่นนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคือเขาเก้าคนเนี่ยนะคะ
ก็หนีตายจากการโจมตีของกองกำลังฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม
เขาบอกตอนเจ็ดโมงเช้าเขากับเพื่อนคนไทยรวมสิบคน
เป็นวันหยุดไงคุณกาย ทุกคนก็กำลังอยู่ในช่วงของการพักผ่อนอืม
ปรากฏว่ามันมีเสียงไซเรนดังขึ้นมา
ทุกคนตรงนั้นก็เลยรีบวิ่งไปที่หลุมหลบภัย
แต่ตอนที่วิ่งไปเนี่ยค่ะโดนสะเก็ดระเบิดตรงโหนกแก้ม
เลือดไหลแบบนี้ค่ะแล้วขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ก็ต้องไปก็บาดเจ็บอย่างนั้นก็ต้องต้องวิ่ง
วิ่งไปที่หลุมหลบภัยทั้งที่เลือดไหลเนี่ยแหละค่ะพอ
เข้าไปในหลุมหลบภัยได้เพื่อนก็มาช่วยกันห้ามเลือดนะคะ
คุณหนุ่ยเองเนี่ยเล่าให้ฟังยังคิดในใจเลยว่า
ตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว
ก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในหลุมหลบภัยทั้งวันนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยมีคนมาช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คือแคมป์คนงานนะคะ
ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่โดนโจมตี
แล้วก็ทุกคนก็ต้องออกมาจากจุดนั้น

เนี่ยค่ะแคมป์คนงานที่คุณหนุ่ยทำงานอยู่

ตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งชั่วคราวนะคะ
แล้วก็พอมีสัญญาณก็รีบโทรศัพท์มาบอกญาติญาติที่เมืองไทย
เพื่อให้สบายใจว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

แล้วก็ได้ติดต่อกับสถานทูตไทยที่อิสราเอล

ตอนนี้คุณหนุ่ยกับเพื่อนอยู่ระหว่างรอรถมารับนะคะ
ทีมข่าวของเราได้สอบถามคุณหนุ่ยบอกว่า
ถ้ากลับเมืองไทยแล้วนี่คือกลุ่มที่เขาแสดงความจำนง

ถ้ากลับเมืองไทยแล้วจะกลับมาทำงานที่อิสราเอลอีกหรือเปล่า

เพราะว่าเจอเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมา

เป็นเป็นวันเสาร์ครับตอนเช้าเลยครับ
ประมาณหกโมงกว่าเจ็ดโมงนี่นะครับ

ก็ได้ยินเสียงไอ้ไซเรนขึ้นไอ้ให้เข้าไอ้ไปที่หลุมหลบภัยนะครับ
ระเบิดก็ลงเลยครับทีนี้ ก็

เต็มนะครับก็ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้างครับ
ก็ต้องรีบเข้าไปลุมลงไปครับ ก็อยู่
อยู่นั่นทั้งวันนะครับออกมาไม่ได้
เพราะว่าระเบิดต่อเนื่องตลอดเลยครับออกมาไม่ได้เลยครับ

แต่แชมป์แชมป์ก็ไฟไหม้ด้วยนะครับแชมป์ไฟไหม้หมดเลยครับ

เหลือแต่เสื้อผ้าอย่างนี้ครับติดตัวมาไม่ไม่มีอะไรนะครับ
พาสปอร์ตก็โดนเผาอะไรหมดเลยครับ
คุณหนุ่ยนัทธพงศ์ดวงจันทร์นะคะก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
แล้วก็หลบซ่อนอยู่ในหลุมหลบภัยแจ้งความจำนงจะกลับประเทศไทย
ตอนนี้ก็ติดต่อสถานทูตอะไรเรียบร้อยแล้วรอเดินทาง
กลับค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับ ยังมีนะครับแรงงานที่โพสต์คลิปเหตุการณ์เนี่ยในโลกออนไลน์นะครับ
มีคนได้รับผลกระทบโดนลูกหลงนะฮะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ไปดูเหตุการณ์แรกนะครับเป็นแรงงานไทยท่านหนึ่งครับ
ลงคลิปไว้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี่นะฮะ
คือเป็นภาพเพื่อนคนงานครับโดนลูกหลงกระสุนเจาะที่บริเวณต้นขานะฮะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าฮามาสเนี่ย บุกกราดยิงแคมป์คนงานไทยครับ
ซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับฉนวนกาซา รวมทั้งพื้นที่ย่านมิฟทาฮิม
ที่เจ้าของคลิปอาศัยอยู่นะฮะแต่ว่ามีการทิ้งท้ายนะครับ
บอกว่าตอนนี้คนงานไทยที่หลบอยู่ในแคมป์ปลอดภัยดีทุกคน
ทำงานอยู่ทางใต้ของอิสราเอลถ่ายคลิปนี้เอาไว้ครับ
ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาวันแรกของการโจมตี เจ้าของคลิปให้ข้อมูลบอกว่ามันมีเสียงนะฮะขีปนาวุ
เสียงมิสไซล์เนี่ยผ่านบริเวณน่านฟ้า นะครับ
เสียงดังสนั่นทำให้เขาและเพื่อน
ต้องรีบขึ้นรถหนีไปหลบในที่ปลอดภัย
หลังจากไปอยู่ในจุดปลอดภัยครับคุณโจโจ้ก็
มีการลงคลิปนะครับเพิ่มอีกสองชุด
ชุดแรกเนี่ยเป็นบรรยากาศในช่วงกลางดึกครับ

มีเสียงปะทะกันต่อเนื่องตลอดคืน
คือมันมีทั้งเสียงขีปนาวุธนะครับที่ยิงน่านฟ้า
แล้วมันไปปะทะกับในส่วนของ
แล้วก็มีอีกคลิปนะครับเป็นช่วงที่คุณโจโจ้กับเพื่อน
ลงจากที่พักมาซื้อของครับไปกักตุล
จะเห็นว่าร้านอาหารเนี่ยปิดหมดนะฮะ
บอกว่าของกินอย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไรนะฮะ

สำหรับการเขาเรียกว่าประทังชีวิตไปก่อน